ไปที่เรื่องราวของไอเดียของหนุ่ม
ที่บอกว่ามีไอเดียสร้างสรรค์
ไอเดียสร้างสรรค์เสร็จปั๊บนะครับมีการสร้างรายได้
เขาเอาถังแก๊สถังแก๊สนะครับ
ที่บอกว่าว่างเปล่าแล้วนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ
เขามาทำเป็นเตาปิ้งย่าง

สร้างรายได้ขายดิบขายดีอันนี้แหละครับ
นี่คือที่แบบแปรรูปมาเป็นเตาปิ้งย่างแล้วใช่ไหม
ใช่แบบนี้แหละครับน่ารักอีกแบบนะฮะ
แล้วก็เพ้นลวดลายด้วยนะฮะ

คือพูดผิดนะฮะทำน้ำยาแอร์นะฮะ
ถังแก๊สถังแก๊สแล้วก็ระเบิดทันทีนะ

เป็นฝีมือการผลิตของนายเอกสิทธิ์
พุทธวงศ์อายุสามสิบเจ็ดปี

ทำให้มีคนสนใจและติดต่อสั่งซื้อกันเป็นจำนวนมาก
นายเอกสิทธิ์ก็เล่าว่าปกติทำอาชีพรับเหมา

ก็มักจะนำเอาเศษเหล็กวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านมาปฏิสถาน
มาประดิษฐ์ทำเป็นอุปกรณ์ใช้ในงานในครัวเรือนนะฮะ
ส่วนไอเดียเตาปิ้งย่างจากน้ำยาแอร์นะครับ

เป็นถังน้ำยาแอร์เก่าที่ไม่ใช้ประโยชน์แล้วสามารถทนความร้อนได้ดี
เห็นว่าน่าจะลองผลิตขายเพื่อหารายได้เสริม

ปรากฏว่ามีคนสนใจสั่งซื้อนะครับ

สำหรับลูกค้าที่สั่งในส่วนของจังหวัดพยาวก็จะส่งทันทีเลย
ส่วนต่างจังหวัดนะครับก็จะจัดส่งตามออเดอร์
ดูสิครับไอเดียสร้างสรรค์เล็กแบบนี้นะครับ

ใครสนใจนะครับเตาปิ้งย่างจากถังน้ำยา
ก็สามารถติดต่อสอบถามที่ ศูนย์ เก้า
หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด เก้า แปด สอง เก้า นะครับ ไอเดียสวยแล้วก็ลวดลายเก๋ไก๋นะครับ ค่ะ ใช่
ใช่ดูสิครับน่ารักน่ารักน่ะมีลายสตอร์เบอร์รี่ด้วยอ๋อแบบได้ดีอ่ะนะ
เห็นแล้วก็น่าจะปิ๊กนิกหน่อยนะ
ใส่ท้ายรถปั๊บก็ไปได้ทุกที่เลยล่ะ
นี่เอาไปปิ้งเอาไปย่างได้